มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับจัดคุมเข้ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากมีพวกมือบอลไปทำลายรูปปั้นพญานาค
ที่บอกว่าจะประดับเมนลอยในพิธีพระราชทาน
เพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ
นี่แหละครับรูปปั้นพญานาคทั้งสองตัวนี้นะครับ
ถูกนำมาไว้ที่บริเวณริมบึงศรีฐาน
ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อเตรียมใช้ในการประดับเมนลอย
ในพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารพระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าวาดวัดบ้านไร่

ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีพวกมือบอลใช้สีสเปรย์พ่นใส่รูปปั้นพญานาค
และยังใช้ดินน้ำมันปั้นเป็นรูปอวัยวะเพศชายติดไว้ด้วย
ด้วยเหตุเกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา
และล่าสุดทีมช่างปั้นได้ช่วยกันซ่อมแซมและแก้ไขใหม่แล้วนะครับ
ด้านนายนิยมวงพงคำคณะบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์
และประธานกรรมการฝ่ายออกแบบเมนลอยหลวงพระคูณ
บอกว่าทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ประชุมเพื่อหามาตรการป้องกันเหตุซ้ำรอย
โดยจะจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยตรวจตาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และจะเปิดไฟส่องสว่างตลอดทั้งคืน รวมถึงล็อกตู้เก็บสีและดินน้ำมันด้วย
พร้อมกันนี้ก็ขอประนามผู้ก่อเหตุที่ทำร้ายรูปปั้นพญานาค
ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะใช้ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงพ่อคูณด้วยครับ
บึงสีฐานจะเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะทำเมนลอยถวายหลวงพ่อ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราเนี่ย
เมืองศรีฐานจะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่บุญเป็นพื้นที่แห่งศรัทธา
ที่ทุกคนก็มาร่วมบุญได้แล้วก็เป็นพื้นที่โอเพ่น
เราไม่มีรั้วเราเปิดให้ทุกคนเข้ามา
สำหรับรูปปั้นพญานาคทั้งสองตัวทำมาจากดินผสม

ซึ่งทีมช่างปั้นบอกว่าทำขึ้นมาเป็นต้นแบบ
เพื่อใช้ในการทำบล็อกหล่อรูปปั้นพญานาค

และในวันเกิดเหตุก็ไม่มีใครอยู่บริเวณริมบึงศรีฐาน
ซึ่งคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเกิดนึกสนุก
จึงใช้สีสเปรย์พ่นลงรูปต้นแบบนะครับ